คุณผู้ชมครับเนี่ยนะผมบอกให้เลยแมวมันเป็นสัตว์ที่น่าสงสารนะ
เพราะบางทีบางครั้งเนี่ยมักจะต้องกลายเป็นผู้ที่ผิดโดยที่ไม่ได้ทำผิด
เอ้าทำไมคุณไปลองดูเหตุการณ์นี้แล้วคุณจะคุ้นว่าทำไมแมวถึงต้องมารับผิดแทนครับ
ทำอะไรเนี่ย

ม

เราไม่รู้อะโทษที
โทษนะ
นี่ไงโทษแมวเฉยเลย

คือเอาจริงนะ เคยเห็นใครหลายคนเคยทำแล้วบางทีในหนังเขาก็ทำกัน

แมวงงเอ้าฉันเหรอ

เจ้ามนุษย์โทษแมวซะอย่างนั้นแล้วยังไงอะ

อมสินที่อุตส่าห์เก็บหอมรำริบมาอย่างดี

เอานี่เอาไปเอาเพื่อนเราให้ ค่ากระปุก ค่ากระปุก

คือเอาค่ากระปุกให้เหรอ หรือยังไง

ใช่อย่างนั้นดีที่สุด
แล้วก็ที่สำคัญอย่าไปโทษแมวสงสารแมวมัน

เดี๋ยว แมวมันไม่ได้ร้องอย่างนี้

แมวมันเสียงมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์
มันจะเงา อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้

กำแพงบ้านคุณ ยังไงคะ
ไปนั่งจับสังเกตมันนะ
ในสตูเงียบจัง แอร์เย็นด้วย
ไปฟังเสียงแมวที่อื่นดีกว่าค่ะคุณค่ะ